คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้มันเกิดกับแม่ค้าคนหนึ่งอยู่ที่ชนบุรี
ไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่ว่าต้องจ่ายดอกรายวันวันละ๓๐๐บาท
จ่ายไปแล้วเป็นเงินทั้งหมดสี่หมื่นบาท
แต่จะสิ้นสุดการจ่ายก็แต่เมื่อมีเงินก้อนหมื่นห้าไปคืนกับเจ้าหนี้
แต่เธอไม่มีแต่เธอจ่ายไปแล้วเป็นดอกเนี่ยสี่หมื่นนะ
ช่วงโควิดเนี่ยไม่มีดอกรายวันไปจ่ายให้เขา
โดนบุกไปทำร้ายร่างกายเลือดตกยางออก

โดนเจ้าแม่เงินกู้กับพวกบุกไปตบ
นี่ฮะเลือดออกเลย
คุณป้าคนนี้ชื่อว่ากุหลาบอินพรมอายุหกสิบปีครับ
มีแผลตามร่างกายเขาก็แตกที่หน้าที่ปากเต็มไปหมดเลย
เลือดออกเลยเขาบอกว่าเขาถูกแม่ค้าเงินกู้คนหนึ่งอายุสามสิบห้าปี

เข้าไปทำร้ายร่างกายตอนนั้นนั่งขายถุงเท้าอยู่ในตลาดกับสามีครับ
อยู่ที่ไนท์พราซ่านะครับตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
คุณป้ากุหลาบเขาบอกว่าเขาไปกู้เงินนอกระบบจากเจ้าหนี้คนนี้
เจ้าแม่เงินกู้เนี่ยนะฮะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแต่ว่าไม่มีการทำสัญญากัน
แต่มันต้องจ่ายดอกลอยต่อวันเนี่ยวันละสามร้อยบาท
กว่าคุณป้าจะมีเงินก้อนไปคืนให้เขาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เธอก็ส่งดอกมาทุกครั้งที่ส่งดอกจะมีสลิปเบ็ดเสร็จแล้วเป็นเงินเนี่ยสี่หมื่นบาท
มันเกินต้นไปเยอะแล้วแต่เป็นดอกลอยต้องส่งเพราะไม่มีเงินก้อนไปให้เขา
ทุกครั้งที่โอนก็จะเก็บสลิปเอาไว้
แต่พอมีการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าขายของไม่ค่อยได้
เงินดอกก็ไม่มีให้เขาสามร้อยเงินต้นก็ไม่มี
พยายามจะหาแล้วแต่มันก็ขาดส่งไป
จนกระทั่งช่วงค่ำที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าแม่เงินกู้พร้อมกับชายวัยห้าสิบปีคนหนึ่ง
ไปเจอคุณป้านั่งขายถุงเท้าอยู่พอดีบอกป้าไหนมัน
เงินทำไมไม่จ่ายดอกสามร้อยเนี่ย
เงินต้นก็ไม่ให้ดอกก็ไม่ให้คุณป้าบอกโอ๊ยขอผ่อนไปก่อน

สุดท้ายเจ้าแม่เงินกู้ไม่พอใจบอกว่าเบี้ยว
ปรีเข้าไปทำร้ายร่างกายพร้อมกับผู้ชายที่มาด้วย
แล้วคุณผู้ชมนึกสภาพนะ
ผู้ชายที่มาเนี่ยล็อกตัวสามีคุณป้า
ไม่ให้ไปช่วยแล้วคุณป้าก็โดนเจ้าหนี้เนี่ย
ตบทำร้ายร่างกายไปฟังหน่อยครับ
เกิดปัญหาตรงที่ว่าเขามาเจอป้าแล้วเขาโกรธป้า
เพราะว่าป้าไม่ได้อยู่ป้าเพิ่งกลับมา

เขาคิดว่าป้าหนีเหรอ ใช่ อ๋อ แต่
แต่ทางแฟนเราเราก็รับผิดชอบอยู่แล้ว

เขายืนประจันหน้าเขายืนประจันหน้าเขากบเลย
ครับ แล้ววันนี้ป้าไปแจ้งความกับตำรวจแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อย
ฉันไม่กลัว โอ้ โห ทั้งเตะเสยคางป้าล้มกระทืบอกซ้ำอีก ขายของยังไม่ ได้นะป้า นะ
ใจคอนะเจ้าแม่เงินกู้นะ
คุณป้าก็ไปแจ้งความเรียบร้อยพร้อมยืนยันจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ตำรวจก็มีการลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้ว
คุณป้าก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทำแผลเสร็จสับ
เดี๋ยวก็จะเรียกไปสอบปากคำแล้วก็ตามหาเจ้าหนี้โหดรายนี้ต่อไปนะครับ